ไผ่หวาน พูดโปรยปั๊บเนี่ยงงนะฮะ ครับ อ่าฮะ
ไผ่หวานที่จังหวัดอ่างทอง เขาบอกว่ากินได้แบบ โอ้โห ครับ
เพราะว่าเกษตรกรที่อ่างทองนะครับของคุณวโรชาจันทโชตินี่แหละครับ
บอกว่าไผ่นี้กินได้หมดเลยครับผมแล้วก็คนเป็นเกาก็กินได้ด้วย
ปกติใช่คนเป็นเกาก็จะห้ามกินหน่อไม้กินไก่อะไรอย่างนี้ค่ะ
นี่แหละครับไผ่หวานของคุณวโรชาจันทโชธนะครับ
เจ้าของสวนวโรชาในตำบลไผ่จำศิลป์ที่อำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทอง
อันนี้คือเป็นป่าชาวบ้านเนี่ยนะครับแล้วก็เป็นผู้ดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
คุณวโรชาจันทโชธนะครับ ก็พาไปดูไผ่หวานที่ปลูกอยู่ในสวน
ทั้งขายหน่อไม้สดนำไปประกอบอาหารขายเป็นกิ่งพันธุ์ไปปลูกนะครับ
ก็ลำต้นขายไปใช้ทำเครื่องจักษานสร้างรายได้หลายทาง
ปลูกนะครับย้ำว่าแค่แปดเดือนครับ
แปดเดือนก็สามารถสร้างอาชีพสร้างรายได้ได้ เพราะว่าหน่อเนี่ยนะครับ
ที่คุณวโรชานะครับที่กำลังฝันฝานอยู่นะครับ
กินได้สดสดเลยนะครับกินแบบนี้แหละฮะกินเสร็จปั๊บนะครับ
เพราะว่าที่นี่นะฮะตัวไผ่หวานเนี่ยไม่มีสารไซยาไนท์นะครับ
ก็ที่บอกว่าคนที่เป็นโรคเขาได้กินเป็นไซยาไนท์แล้วก็จะมีปัญหานะครับ
อันนี้แหละครับบอกว่าโรคปวดข้อต่างหายครับ
ไม่ต้องไม่ต้องไปกินได้เลยนะครับ ราคาต้นนี้ก็ของคุณลุงวรชาติ
คุณลุงมโรชาก็บอกว่าขายจริงพันราคาต้นละหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยบาทนะครับ ครับ อืมครับ
ที่มีโอกาสไปนะครับผมก็เคยไปที่นี่หลายครั้งเหมือนกันนะครับ
ก็มาเห็นข่าวนี้พอดี ที่สวนวโรชานะครับ ค่ะ
นอกจากจะเป็น ดงของ ต้นไผ่หวานแล้วนะครับ
เขาบอกว่าการจะทำยังไงก็ได้การดำรงชีวิตเนี่ยครับ
ต้องมีพืชรายวันรายเดือนรายปี อันนี้รายวันอ่าฮะอ่าฮะ
เขาบอกคือไม่มีเงินก็ได้คือหากินได้
คือรายวันก็ไปหาหน่อไม้มาเก็บอย่างนี้ครับ
รายวันและอีกอันหนึ่งก็คือปลูกดอกดาวเรือง
ก็ไปไหว้พระคนเราไหว้พระนะครับ
รายเดือนก็จะมีพืชขยายออกมาก็จะเป็นกลุ่มของมะนาวพวกนี้
หลายปีก็จะเป็นกลุ่มเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่อะไรอย่างนี้

ผมไปเจอที่กรณีของไผ่หวานเนี่ยก็
โอ้โหลองไปกินสดอร่อยมาก

กินได้เลยแบบคือไปตำไปโขกใส่เป็นคล้ายตำมะละกอก็ได้
ทำฝอยหน่อยนะโอ้โหแล้วก็ไปโขก

ไม่ ทำได้หลายอย่าง ภาษา รสหวาน ภาษาเหนือบอกบอกกัดต้องอะ

ไปสัมผัสดูนะครับวิถีเกษตรพอเพียงของลุงวโรชา